คุณผู้ชมคะมาดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตรังอำเภอวังวิเศษกันหน่อยนะคะ
คือตัวต่อหัวเสือรู้จักกันไหม

คือถ้าเกิดว่าโดนรุมต่อยเยอะเนี่ยพิษมันมากเนี่ยทำให้ระบบเลือดล้มเหลวหัวใจล้มเหลวตายได้นะคะ
แล้วก็ล่าสุดมีคนตายแล้วนะคะสองคนเป็นผู้หญิงหนึ่งคนแล้วก็เด็กชายอายุสี่ขวบหนึ่งคนค่ะ
โดนตัวต่อหัวเสือต่อยนะคะสองคนนี้
คุณผู้ชมหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้ถามว่านี่เขาทำอะไรกัน
พระสงฆ์แล้วก็ชาวบ้านชาวช่องลูกศิษย์สำนักปฏิบัติธรรมถ้ำปู่เสือที่อำเภอวังวิเศษแห่งนี้เนี่ย
ก็ต้องช่วยกันค่ะคุณผู้ชมช่วยกันขอขมาช่วยกันเผาทำลายแบบนี้นะคะ
พระอรุณฐานวุฒิโธหรือว่าพระหลวงกกค่ะ
ซึ่งเป็นเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมถ้ำปู่เสือนะคะ
พร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ชาวบ้านกว่ายี่สิบคน
ร่วมการทำพิธีขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อทำลายตัวต่อ หัวเสือขนาดใหญ่นะ
จำนวนสองรังด้วยกันที่ไปอยู่บนยอดไม้สูงเหนือองค์พระ
ใหญ่เอ๊ะไปเหนือองค์พระขนาดนั้นแล้วถามว่ารู้ได้ยังไงว่าตัวต่อมันอยู่ตรงนั้น
ก็เพราะว่าคือสืบเนื่องมาจากมีคนงานก่อสร้างเขาไปเทปูนทำขั้นบันได
แล้วก็ราวเกาะรูปพญานาคภายในสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้ค่ะ
ปรากฏว่าช่วงที่มีการก่อสร้าง
เกิดลมกระโชกแรงทำให้ตัวต่อเนี่ยคุณผู้ชมร่วงลงมาร่วงลงมา
ทั้งรังเลยนะคะแล้วก็ทำให้คนงานก่อสร้างนับสิบคน
คือวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงกันไปเลยค่ะ
แต่ปรากฏว่ามีสองคนโดนตัวต่อ

มันต่อยจนกระทั่งสองคนเสียชีวิต
ก็คือนางรัฐดาจงเทพอายุยี่สิบเจ็ดปี
เด็กชายพีรพงศ์มีสายมั่นอายุสี่ขวบเท่านั้น
สองคนเนี่ยพื้นเพลเป็นคนโคราชนะคะ
ถามว่าเอ๊ะมันเกิดแบบนี้ขึ้นเนี่ย

ก็เพราะเขาเชื่อว่ามันเป็นอาถรรพ์
เพราะคนงานไม่ได้บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ
ก่อนที่จะลงมือเกาะสร้างหรือว่าปฏิบัติงาน
แล้วก็ก่อนทำพิธีขอขมานะคุณผู้ชม
ได้มีการจุดทูบเทียนตามขั้นตอนนี่แหละค่ะ
จากนั้นมีชาวบ้านสามคนนะ
ซึ่งก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการจับตัวต่อ
ใช้ไม้ยาวสักประมาณสิบเมตรสองอัน
ปลายไม้พันด้วยยางพารา
ลักษณะคือทำคล้ายคบเพลิงเนี่ยนะคะ
แล้วไปราดน้ำมันจุดไฟเพื่อเผารังต่อ
แต่ปรากฏว่าช่วงหนึ่ง
เดี๋ยวจะมีภาพเมื่อสักครู่มีภาพวนไปแล้วหนึ่งครั้ง
ช่วงหนึ่งของการประกอบพิธี

ปรากฏว่าเกิดพระจันทร์ทรงกรดเหนือสำนักปฏิบัติธรรม
เกิดแบบนี้ตลอดเวลาเลยค่ะ
แล้วก็ช่วงเวลาทำพิธีเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยนะ
สุนัขก็เห่าหอนตลอดทั้งคืนเลย
ทุกคนก็ตกใจตกตะลึงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ใช้เวลาในการประกอบพิธีสักประมาณสามสิบนาที

แต่ว่าระหว่างนั้นถามว่าตัวต่อมันแตกรัง

ไม่ค่ะไม่เลยเนี่ยคุณผู้ชม

ตรงกรดไง ใช่ มันก็เป็นความเชื่อของชาวบ้านอย่างหนึ่ง

จากนั้นพอเสร็จสิ้นพิธีเสร็จปุ๊บนะคะ
เจ้าสำนักสงฆ์แห่งนี้ก็เลยทำพิธีพรมน้ำมนต์

กรวดน้ำเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับตัวต่อทั้งหมด
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุสลดแบบนี้ขึ้นอีก